หลังจากที่มีการแชร์มติคณะรัฐมนตรี
ที่เห็นชอบโยกย้ายนายนรงศักดิ์โอสธนากร

ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว

ว่าเป็นการลดเกรดของผู้ว่านโรงศักดิ์หรือเปล่า
เพราะว่าผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยโอ้โหทำงานเต็มที่ แต่ ทำไม ถึงถูกโยกถูกย้ายไปนะฮะเพราะว่าจังหวัดพะเยาเนี่ยเป็นจังหวัดที่เล็กกว่าโดยมีการชี้แจงนะครับว่ามติที่ครม.โอ้โหเป็นผู้ว่า ตรง ฉินเลย ดังกล่าว เกิดขึ้นมานั้นเป็นมติที่ครม.เห็นชอบไป
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเกิดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นักฟุตบอล สิบสาม คนหายตัวไป ส่วนการที่กระทรวงมหาดไทยจะเสนอย้ายผู้ว่าราชการไปจังหวัดไหนนั้น เป็นการพิจารณาของกระทรวงมหาดไทยที่มี
การปรับตามวงรอบครับส่วนประเด็นที่เอามาโจมตีว่า
ว่านโรงศักดิ์เป็นคนดีคนเก่งแต่กลับถูกโยกถูกย้ายนั้น
ทางด้านของพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดก็บอกว่าข้าราชการทุกคนเนี่ย
เป็นคนดีคนเก่งเหมือนกันหมดจึงอยากขอสังคมอย่าเอาเรื่องนี้
โยงกันจนทำให้เป็นปัญหาบรรทอนกำลังใจผู้ปฏิบัติงานอยู่นะครับ
หรือเปล่า เมื่อเดือนเมษาที่จำไม่ได้ แต่คิดว่ามันมีการย้ายตามวงรอบเกิด

สึกว่าท่านก็ตั้งใจทำงาน
แต่เป็นการหมุนเวียนปรับย้ายกำลังพลตามวงรอบ ซึ่งทุกหน่วยงานราชการไม่เฉพาะกระทรวงมหาดไทย จะมีการย้าย
เพราะว่าช่วงนี้เรื่องของการทำงาน

เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่

มันก็เลยมีการกระแสข่าวออกมา
แล้วก็เริ่มเอามาเป็นดราม่ากันในโลกโซเชียลนะฮะ
นี่แต่คุณแต่คอลัมนิสต์สายการเมือง
เขาก็จะขนานนามผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยนะ
บอกว่าเป็นผู้ว่าที่มีความแข็งโป๊กตรงเป๊ะในการทำ

ที่นายนโรงศักดิ์จะมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เคยทำงานในตำแหน่งผู้มนวยการสำนักเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน
แล้วก็ที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจกรมที่ดิน
อย่างนี้ทำงานตรงนี้ก็โอ้โหเข้าใจงานเต็มที่เลยนะฮะ
สมน้ำสมเนื้อเลยใช่ครับแล้วก็ยังเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย
ก่อนจะได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ด้วยคำสั่งของหัวหน้าคอสชที่ ยี่สิบทับสองพันห้า
เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นคำสั่งแต่งตั้ง
เนื่องมาจากมาตรการแก้ปัญหาเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อยู่ระหว่างการถูกตรวจสอบและการกำหนดกรอบอัตรากำลังชั่วคราว
นายบุญส่งเตชะมณีสถิตที่ถูกสั่งให้ไปดำรงตำแหน่ง
ผู้ว่าราชการขออภัยฮะให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการพิเศษประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีครับ